เกิดเหตุอุกอาจในพื้นที่ปั๊มน้ำมันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เมื่อคนร้ายนั้นบุกเดี่ยวใช้ปืนนั้นจี้ชิงเงินสดไปกว่า ห้า ล้านบาทนะครับ
ก่อนจะหลบหนีไปอย่างรวดเร็วและยิงปืนยิงปืนขู่ถึง สาม นัดด้วยกัน

เสียงปืนสามนัดดังขึ้นหลังคนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงเงินสด ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท
ริมถนนสายบางลี่วัดไผ่โรงวัว ตำบลบางเลน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนคนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
มุ่งหน้าเส้นทางอำเภอสองพี่น้อง โดยภาพเหตุการณ์ทั้งหมด
ถูกบันทึกเอาไว้ได้จากลูกค้าที่กำลังเติมน้ำมันภายในปั๊มดังกล่าว
หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีสุคลพรมมายนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรจำนวน สาม ปลอก
จากการสอบสวนนายสมชายทรัพย์พืชอายุ สี่สิบห้า ปี
พนักงานขับรถของบริษัทรักษาความปลอดภัย
กรุงไทยธุรกิจบริการจำกัดให้การว่า
คนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ

แล้ววิ่งหนีขึ้นรถจักรยานยนต์

เมื่อตั้งสติได้จึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่า

พบคนร้ายทำงานเพียงคนเดียว
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่
ขณะนี้ได้จัดกำลังเป็น สาม ชุด

ออกไล่ล่าคนร้ายและหาข่าวบริเวณ

ส่วนชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี

ถึงตรวจเช็คกล้องวงจรปิดทุกตัว
เพื่อหาเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี

ออกตรวจพื้นที่รอยต่อจังหวัดนครปฐม

คาดว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน